ค่ะ เชื่อไหมฮายอาภาพรเนี่ยถูกเลขเนี่ยเกือบทุกงวดเลย อุ้ยเชื่อค่ะ เพราะว่าอ่านข่าวเมื่อไหร่มีชื่อแม่ฮายตลอด เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา
แม่ฮายอาภาพรนี่แหละค่ะจะพลาดได้ยังไงใครที่ตามส่องว่าเอ๊ะคนดวงดีอย่าง แม่ฮายเนี่ย งวดนี้จะซื้อเลข อะไรจะได้ ดวงดีตามแม่บ้าง ตั้งใจ ดูนะ คะเตรียมปากกาไว้จดเลยจ้ะเพราะ ว่าครั้งเนี้ยแม่ฮายเขาจัด เลขมาให้ดู กันแบบ ชัดๆเลย มาแล้ว แม่จ๋า ว้ายตายแล้วไม่ เคยทำคลิป แบบนี้เลยอะค่ะเป็น ครั้งแรก ของพี่ฮายเลย นะคะที่ จุด ธูปแล้วก็อาอา
หลังจากที่มี ชาวเน็ตเรียกร้องว่า เห็น กันจะๆ แบบนี้ เล
แม่แม่แม่มีเลขเด็ดเลขดังอะไรหรือเปล่า
เอามาบอกกัน บ้างสิอย่าเก็บ ไว้คนเดียว จุดธูป นะ อะไรเงี้ยก็เลยบอกไปแบบนี้
เพราะอยากจะมีคนดวงดีดวงเฮงแบบแม่ปังทุกงวด
คือคุณผู้ชมดูดีนะเมื่อวานนี้

ด้วยการจุดทูปตัวเลขสามอันด้วยกัน
ให้เห็นตัวเลข กัน จะๆ ไปเลย ค่ะ แถวแรก เห็นเหมือนกันแล้วใช่ ไหมคะ

มีตัวเลขตามนี้เลยสรุปมาให้ดูแล้ว

เผื่อจะโชคดีนะคะไม่โบเบแบบแม่ฮาย
แต่นิดนึงถ้าใครได้สังเกตดูคลิปนะ

ตอนที่มันทำคลิปอยู่จะสั่นลิกกระดิกอยู่อันเดียว

มันขยับที่จริงทูบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
เราเห็นตรงแบนนี่แบบขยับ
ขยับแบบขยับนิดนึงอย่างนี้
เออเอาสิให้เห็นด้านมุมให้เห็นด้านเนี่ยเนี่ย

อันนี้ก็แล้วแต่เลยจ้ะความสามารถของแต่ละคนเลยนะคะ
อันนี้เอามาให้ดูเป็นทริคเฉยนะจ๊ะ
แม่ฮายผ่านไปค่ะอีกแม่นึงละกัน

เจ้าเก่าเจ้าเดิมคู่ซี้กันนั่นแหละ

พี่พลอยเธอตาดีเธอเล็งหน่อยซิ

อ้าวอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ

แบบพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ

เพราะว่ามันใกล้วันที่เราจะได้เป็นเศรษฐีกันแล้ว
อยากให้แฟนบันเทิงไทยรัฐโชคดีจริง

เอามาฝากกันแบบนี้เป็นประจำทุกงวดนะคุณผู้ชม